ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่ ผมไม่ได้

ก็รู้จัก สวัสดีค่ะ คุณชูวิทย์ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะค่ะ ยินดีกับอิสรภาพที่ได้ค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ I am back ผมกลับมาแล้ว ยินดีครับผมพูดทุกครั้งผมก็ต้องไหว้ทุกครั้งนะครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริง ๆ ใน ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณจอมขวัญทราบไหมครับ ผมว่าร้อยปีก็ไม่มีครับ เพราะว่าเป็นปีที่มีอภัยโทษให้กับนักโทษในสองครั้ง

อิสรภาพเสรีภาพนี่มันหอมหวน

ปฏิบัติตามกฎตามกติกา

สารเรียกก็ไปติดคุกก็ไปติดคุก

คุณจอมขวัญมองผมผมเปลี่ยนไปท่าน

ผมรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร

ผมทำผิดพลาดไปเรื่องมันถึงมา
จนดำเนินการมาจนถึงป่านนี้

ผมลื้อที่ผมเองบางประเทศอาจจะไม่ผิด
แต่ประเทศไทยผิดผมก็ต้องยอมรับแล้วครับ

รายการพิธีกร
ผมอยาก ผม มาทำไทยรัฐไหมคะมา ทำไหมคะ

เราคิดถึงตัวเราเราต้องเล็ก
ถ้าเกิดไทยรัฐให้โอกาสทำไมผมจะไม่มา

พูดอย่างนี้ผมก็พูดตรงผมเป็นคนพูดตรงอยู่แล้ว

คุณชูวิทย์ไม่รู้กี่ช่องต่อกี่ช่องนะรุมจีบแน่

เพราะว่าในการแข่งขันมันมีสูงมาก
สำหรับทีวี มันสูงมากสูงจนน่ากลัวฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าใครใหญ่ใครอยู่งานนี้

คนที่อยู่ได้ก็ต้องกระตุกได้คนที่เป็นแองเคอร์ คนที่เป็นแม่เหล็ก
คนที่พอที่จะสร้างกระแสได้ ผมดูทุกช่องนะผมดูรู้ ค่ะ
อย่างสมมุติว่าผมบอกคุณจอมขวัญเนี่ย
วันศุกร์ที่สามสิบนี้ผมจะไปไหนรู้ไหมผมถึงจะได้ข่าว
ผมบอกเลยถ้าผมไปผมได้ข่าวแน่นอน
ที่ไหนรู้ครับไม่ไกลจากที่นี่หมอชิด
ผมไปหมอชิดผมไปโบกมือบายบายรับประกันได้มีผู้สื่อข่าวไปเต็ม
เพราะวันนั้นวันที่สามสิบประชาชนจะออกจาก
กรุงเทพ ผมรู้ว่าตรงนั้นเป็นจุดที่จะต้องมีข่าว กรุงเทพไปเที่ยวกัน
ถูกไหมครับผมทำไมก็ต้องไปผู้สื่อข่าวก็จะทำอย่างนั้นแหละครับ
ไปถ่ายตรงนั้นประชาชนกลับบ้านผมก็จะทำให้
ส่งประชาชนกลับบ้านและเดินทางให้ปลอดภัยนะครับ
ผมได้ข่าวแล้วผมได้ลงทีวีแน่นอนผมได้ออกหนังสือพิมพ์แน่นอน
เพราะอะไรเพราะผมรู้จักสื่อ
ตรงนี้แหละครับที่สำคัญมากผมรู้จักสื่อ
ผมรู้จักนิสัยของสื่อผมรู้ว่าสื่อเนี่ยจะไปตรงไหน
แค่ผมไปดักรอไว้เท่านั้นแหละครับผมไม่ต้องโทรหาหรอกครับ
ผมจะไปนั่นนะครับโอ้อย่าไปทำอย่างนั้น
สื่อเขาไม่ชอบประเภทบอกไว้ก่อนแต่ไปดักเจอกันเอง
เราไม่กังขาคุณชูวิทย์เรื่องใดที่คุณชุวิตอธิบายมาหรอกค่ะ
เราแค่อยากจะให้คุณชุวิตตบปากรับคำเฉยนะ

ในคุกเนี่ยนะคะในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะคะ
คือถ้าสมมุติคนดูบุคลิกคุณชูวิทย์เนี่ย
คือน่าจะรู้สึกว่าคุณชุวิตน่าจะเอาอยู่ทุกอย่างในชีวิต

คือไม่กลัวอะไรกล้าแม้กระทั่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
กล้ายอมรับผิดกล้ารับโทษและกล้าเข้าคุก

เอาเข้าจริงพอเราก้าวเข้าไปอยู่จริงเรามีความกลัวไหมคะในแต่ละวัน

คุณอย่าไปคิดนะครับพวกเสือสางทั้งหลายเข้าคุกไป
ไม่กล้าไม่เป็นไรอยู่ได้

คนนึงที่เข้าคุกไปเนี่ยแล้วก็บอกอยู่ได้อยู่ได้

คุณอยากอยู่ได้ใช่ไหมงั้นคุณอยู่เลย
อยู่คุกไม่มีสบายอยู่บ้านสิครับสบาย

ผมก็ไม่เข้าใจนะครับไอ้ตัวนี้ผมขอพูดให้คุณจอมขวัญ

ผมไม่เข้าใจว่าทำไมกรมราชธรรมมีนโยบายผ้าห่มสามผืน
คุณมีผ้าห่มสามผืนผืนหนึ่งไว้ปูปูพื้นนี่แหละครับ

อีกผืนหนึ่งม้วนทำเป็นหมอนอีกผืนหนึ่งห่ม
ผมถามว่านโยบายสามผลมีประโยชน์อย่างไร
เพื่อจะตรวจดูมือถือเพื่อจะดูยาล่ะ
คุณมีหมอนก็ยุ่งเดี๋ยวคุณไปซ่อนมือถืออยู่ข้างในนั้น

เดี๋ยวปวดกระดูกเดี๋ยวปวดตัวเดี๋ยวปวดนู่นปวดนี่

แต่ว่าผมพูดไว้นะครับเป็นความเห็นจากผม
อย่างอื่นทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้วล่ะครับ ค่ะคุณ
คุณชุวิตไม่ได้อยู่ในสภาพที่เอาอยู่
เนี่ยชูวิทย์นะเนี่ยคือความเป็นเนี่ยชูวิทย์นะ

ผมชอบว่าสมัยก่อนคุณอยู่คุณอยู่แล้วล่ะ
ตอนนั้นสิบสามปีสิบสี่ปีที่แล้วคุณจอมขวัญ

ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนั้นปีสี่หกผมไปติดคุก
เรื่องคดีนี้แหละครับแล้วผมประกันตัวไม่ได้
เมื่อผมประกันตัวไม่ได้ผมไปอยู่ในคุกเดือนหนึ่ง

แล้วก็กรมราชธรรมก็ไล่กับข้าราชการต่างเหล่านั้น
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกนะครับ
ผมกลับเข้าไปใหม่เที่ยวนี้เขาก็ระวังผม
ผมไปเนี่ยเขาระวังเขาก็พยายามที่จะระวังผม
ผมผมไม่ต้องระวังเขาหรอกครับเพราะเขาก็เขาก็รู้ตัวว่าเขา
ผมกลัวว่าผมจะไปแฉก็จะไปพูดนั่นพูดนี่
ผมไปเขียนอะไรหน่อยเขาก็จะมาดูว่าผมเขียนอะไร
ผมอยู่อย่างตรงไปตรงมาที่สุด
เพราะผมไม่ได้ทำหรือไม่มีใครเอื้อให้ผมทำเลย

อาจจะมีบางคนเป็นแฟนคลับคุณชุวิตตั้งแต่สมัยสมัครผู้ว่า
เป็นนักการเมืองเป็นจอมแฉคือมีไหมคะที่เหมือนกับ
แล้วเขาเป็นใครเข้าไปข้างใน
เขาอยู่สถานะไหนเขาเป็นนักโทษหรือเขาเป็นผู้คุมอะไร ผู้คุม
โอ้ไม่มีหรอกครับไม่มีเลยรับประกันได้
มีเป็นแฟนแต่ว่าพอเป็นแฟนมันก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบ

หน้าที่คือหน้าที่นี่ของผมนี่ของแท้เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเลยครับ ไม่ได้ช่วยหรอกครับ ชื่อชูวิทย์ไม่ได้ช่วยอะไร
ผมปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกอย่างคุณจอมขวัญผมเก็บศพนะครับ
ผมเก็บศพไปแปดสิบศพแปดสิบเป๊ะเลย
แล้วผมเก็บศพด้วยเช็ดน้ำเหลืองนะครับ
ผมทำทุกอย่างที่ผมทำได้ด้วยจิตอาสาที่อยู่ในโรงพยาบาล
มีทำไมไม่มีคุณคิดว่าในสังคมได้ไม่มีอุปถัมภ์เหรอครับ
คุณเข้าไปในนั้นใครอะท่านกรกตท่านอดีตรัฐมนตรีอดีตในตำรวจใหญ่
คุณคิดว่าพวกนั้นจะปฏิบัติตัวเหมือนในเป๋อในป่องในคุกหรือครับ?
ถูกไหมครับมันเป็นระบบที่คุณต้องยอมรับซะก่อนในนั้นมันเป็นแดนสนทยา
คุณไม่รู้หรอกครับว่าในนั้นมันเป็นยังไงผมพูดยังไงมันก็ไม่มีใครรู้เรื่องหรอกครับ
ยกเว้นว่าตัวคุณเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย

คุณจอมขวัญคุณต้องเข้าใจก่อนตรงนั้นมันไม่สำคัญหรอกครับ
มันอยู่ที่คุณทำตัวใช่ไหมคุณทำตัวหมายความว่าคุณก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ
ถ้าคุณไม่มีคุณจะเป็นคนใหญ่คนโตในคุกได้ไงในคุกก็คือสังคมสังคมหนึ่ง
สังคมคุกก็มีแหลกหลากหลายแหละครับข้างนอกมีคนจนมีคนรวยในคุกก็มี
ไม่งั้นในคุกในเป๋อในป่องจะมาเทียบกับผมได้ยังไง ไอ้คนที่โดนจับใต้สะพานลอยเพราะเสพยาก็เข้ามากับผม
ถ้าผมถามว่าใครจะอยู่ ถามว่าอยู่เหมือนกันไหมมันต้องแล้วแต่ถูกไหมคุณอาจจะต้องอยู่เหมือนกัน
เขามีระเบียบปฏิบัติให้เหมือนกันแต่วิธีการที่คุณอยู่เนี่ยคุณจะอยู่อย่างไร
วันนี้คุณไม่อยากทำงานมึงนวดกูหน่อยสิเอานวดแล้วมีค่าจ้างไหมมีอะไรอะบุหรี่
ผมซื้อบุหรี่ให้คุณได้ทำไมผมผิดตรงไหนก็ไม่ได้ผิดระเบียบเรือนจำอะไรเลยนี่ครับ
ผมผิดตรงไหนส่วนคนอื่นเอาคนอื่นมีเงินจ้างไหมล่ะไม่มีผมต้องรับจ้างซักผ้า
ผมถึงจะมีเงินถูกไหมครับ คือมันก็จะมีระบบ แลกเปลี่ยนวิธีการดีลกันอะ ถูกต้องครับ
ในนั้นอยู่แล้ว ในระบบคุกเนี่ยเขาไม่ให้ใช้เงินตราเขาไม่ใช้เงินสด ถูกไหม ค่ะ
ผมก็ใช้บุหรี่บุหรี่ก็เป็นอัตราแลกเปลี่ยนแล้วครับผมจ้างคุณซักผ้าผมให้บุหรี่คุณ
ในคุกมีมาเฟียไหมคะมีขายใหญ่ไหมคะ ทำไมไม่มี ทำไมไม่มี
คุณชุวิตเข้าไปเจอรับน้องไหมคะ วิธีใดๆก็แล้วแต่เขามีขาใหญ่อยู่แล้ว จะรับผมได้ยังไง
อ๊ะคนนี้ดังมาจากนอกคุก เจอไหมคุณชูวิทย์เจอประสบการณ์ แย่ไหมคะอ้าวแล้วจะมารับผมได้ไง อ่าผมเจอ มี
มีคนคนใหญ่คนโตถูกชกหน้าก็มี ใช่ไหมแต่ถ้ามาทำว่าผมรู้นี่ผมผมรู้จักตัวผมผมระวังตัว
แล้วผมก็รู้ว่าอะไรที่ควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำผมไม่ทำให้ใครหมั่นไส้ผม
คุณชุวิตประสบการณ์ที่แย่ที่สุดตลอดระยะเวลาที่อยู่ในเรือนจำรอบนี้คืออะไรคะ
ในเรือนจำรอบนี้เหรอแย่ที่สุดเหรอ ผมคิดว่ากรมราชธรรมเขาก็ปฏิบัติกับผมดีนะ
หมายความว่าเขามีนโยบายกับผู้ต้องขังทุกคนเขามีการนั่งสมาธิ มีการนั่งโยคะ
นี่ผมพูดจริงนะครับ มีวาดรูป ผมว่าเขาทำดีได้ระดับหนึ่งนะแต่ถามว่าจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
งบประมาณจำกัดอย่างนี้ราชการทำไม่ได้หรอกครับและนักโทษเนี่ยมันแออัดซะอย่างนั้น
โดยปกติรับได้แค่แสนคนตอนนี้ก็มีสามแสนคนไปแล้ว
ผมเนี่ยมีอะไรที่เข้าไปตกต่ำไหมชีวิตผมมันตกต่ำสุดสุดอยู่
แล้วเพราะอะไรเพราะผมมาจากตรงนี้แล้วผมมาอยู่ตรงนี้เพราะ
ฉะนั้นอะไรที่ต่ำกว่านี้มันไม่มีแล้วครับผมอยู่ได้หมดแล้ว
ครับผมกินข้าวผมโดนขังสามโมงเปิดอีกทีหกโมงครึ่งผมอยู่สิบ
ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องโดยที่ห้ามไปไหนอยู่ในห้องนี้คือ
สำหรับผมเนี่ยอิสรภาพมันหมดไปแล้วทุกอย่างไม่มีความหมาย
ครับรับได้หมดครับ คุณชุวิต ร้องไห้บ้างไหมคะ ผมจะไปร้อง
ทำไมผมมีแต่หัวเราะไอ้นี่ผมพูดจริงนะเพราะว่าถ้าคุณ
ร้องไห้คุณจิตตกร่างกายคุณก็ป่วยคุณชุวิตไม่เคยจิตตก
หม่นหมอง ผิดหวังในตัวเองหรืออยู่ในภาวะที่ แย่ที่สุดของสภาพ
จิตใจตลอดระยะเวลาในเรือนจำ ไม่มี เพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่ผมเก่งนะเพราะผมติดสองปี
เอง ไอ้คนติดยี่สิบปีอาจจะมีผมติดสองปีผมรู้ว่าอุโมงค์มีแสงสว่างอยู่
ปลายอุโมงผมอดทนสองปีไปเดี๋ยวผมก็ออก

แต่ที่ผมอยากจะเตือนเยาวชนคนไทยนี่แหละครับ
ในนั้นมันมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดคดียาเสพติด

แต่บางคนก็คิดว่าอุ๊ยได้
ขนยาแค่นี้ได้ห้าหมื่นได้แสนหนึ่งเงินง่าย

เพราะผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยผมต้องเจอนักโทษทุกประเภท

ไม่ว่าจะคลองเปมบางขวางหรือเรือนจำอื่น
ผมก็จะถามคุณโดนคดีอะไร
คดียาโดยมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คดียาหมดครับ

ถ้าพูดไม่ชัดเป็นจีนห้อนี้แสนเม็ดขึ้น
ส่วนบางคนเนี่ยสองพัน สามพันเมตร

เงินที่คุณได้สามหมื่นห้าหมื่นเนี่ย

จับได้แต่ไอ้พวกกระจ๊อกกระแจ๊กนี่แหละ

บางคนสาวอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองจะออกมาอีกทีก็อายุสี่สิบแล้ว
ติดยี่สิบปีผมถามว่าคุณติดอย่างนั้นคุณได้เงินไปทำไม
อิสรภาพเสรีภาพมีคุณค่ามากกว่า
ผมเลยปวรณาตัวว่าผมออกมาได้เมื่อไหร่เนี่ย

ผมก็จะไปพูดผมก็จะพูดเรื่องนี้แหละครับ

เพราะว่าเยาวชนทุกคนอยากได้เงินอยากได้มือถือ
อยากมีความหรูหลาอยากมีบ้านอยากเลี้ยงดูครอบครัว
แต่วิธีการที่ผิดไปขายยาไปคิ้วยา
บางคนขนสองพันบางคนขนสองหมื่น
บางคนเล่นสองแสนเลยอยากจะรวยเร็วขึ้นไป
คุณเชื่อเถอะครับในคุกเนี่ยวันหนึ่งคุณก็อย่าอยู่เลย
ปีหนึ่งก็ยังอยู่บางคนอยู่ยี่สิบปี
คุณชุวิตไปอยู่มาถึงแม้ว่าถ้าสมมุติเทียบกับคนที่โทษมากกว่านี้
จะถือว่าสั้นนะคะแต่คนที่เคยใหญ่และมีทุกอย่าง
คุณชุวิตก่อนเข้าไปเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ออกมาเห็นแล้วนะคะ
อยากว่ายน้ำได้ว่ายน้ำนะคะอยากไปงานลูกสาวได้ไปนะคะ
อิสระเสรีภาพกลับมาแต่คำถามคือว่าบางอย่างที่จะเลือกไม่ทำอีกแล้ว
ทำไมทั้งที่ก็มีคนลุ้นว่าน่าจะทำได้อีกและบางอย่างที่เราไม่รู้เลย
ว่าคุณชุวิตออกมาแล้วอยากจะทำเอาจริงหรือเปล่าไทยรัฐรออยู่สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมเราคงเดาไม่ออกนะคะว่าแต่ละคนที่ขาดอิสรภาพไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
คิดอะไรอยู่แล้วก็รู้สึกอะไรบ้างแล้วก็แวบแรกที่ออกมาเนี่ย
เลือกว่าจะออกมาทำอะไรวินาทีแรกจะเป็นแบบไหน
จะสร้างอะไรให้กับตัวเองหลังจากนั้นบ้างแต่คุณชูวิทย์เหมือนกับวางแผนไว้หมดเลย
เหมือนตอบคำถามตัวเองตั้งแต่ก่อนที่จะออกมาไว้หมดเลยเหรอคะ?
ครับ สิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอเนี่ยผมไม่คิดหรอกครับว่าผมจะได้อภัย
ไม่คิดหรอกครับใครจะไปรู้เรื่องนี้ไม่มีใครทราบหรอกครับนะครับ
แล้วการได้อภัยโทษเนี่ยสำหรับในปีนี้มีความพิเศษเพราะชั้นกลางไม่ได้
ชั้นกลางหมายถึงนักโทษที่เข้าไปใหม่นะฮะก็ต้องอยู่หกเดือนจนครบหกเดือน
พอกลางปีผมก็ได้ปรับเป็นดีถูกไหมครับอ่าพอปรับเป็นดีเนี่ยสิบสองสิงหานะครับ
พอมีอภัยโทษจากการที่ในหลวงครองราชย์ครบเจ็ดสิบนะฮะและสมเด็จราชินีเนี่ยได้ เจ็ดรอบนะครับก็ได้อภัย ผมก็ลดได้ครึ่งปีจากสองปีเหลือปีครึ่งหนึ่งในสี่พอผมติดมาอีกค่ะค่ะ ค่ะ
จากมกราไปจนถึงธันวาก็ สิบ เดือนละสิบเดือนลบกับสิบแปดเดือนก็เหลือแค่แปดเดือนต่ำปีชั้น ดี ไปเลยออกเลยต่ำปี
คือมันเป็นจังหวะจังหวะถามว่าผมจะไปรู้นะผมไม่รู้หรอกครับนะผมพอผมออกมาผมก็ชูมือดีใจนะครับ
ถามว่าอยากจะทำอะไรผมก็พูดตามตรงฮะผมไม่อยากเป็นนักการเมืองแล้ว คุณจอมขวัญผมพอแล้วผมศึกษาพอแล้วผมเรียนรู้พอแล้ว ชีวิต
คนเราเนี่ยต้องหลากหลาย ผมอยากจะทำอะไรกับผู้สื่อข่าวถามจริงๆนะผมเพิ่งคิดออกตอนนั้นแหละ ผมไม่เคย
คณะวารสารผมไปเรียนคณะบัญชี

ผมรู้เพราะว่าผมผมอยู่ด้วยกันนี่ครับ

เรากับสื่อเนี่ยมันก็ของคู่กันแล้วครับ

นั้นตรงนี้ผมก็บอกแหมไทยรัฐนะถ้าคุณถามผมนะโอ้โหไทยรัฐใหญ่อย่างนี้เป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ทำไมจะไม่
มีใครอยากจะออกอยากจะทำงาน ผมอยากจะทำผมอยากกระชากเรตติ้งผมอยากจะทำให้ไทยรัฐเนี่ยดังดังดังอยู่แล้วนะผม
ให้มันดังดังดังดังกว่านี้เออ นี่สัญญากับเราเราหรือยังเนี่ยพูดอย่างนี้นะคะ ดิฉันเคลิ้มอยู่นะคะ ก็นี่แหละครับ คือ คือคือผมก็พูดไปเรื่อยนะครับเพราะว่าถามว่า

เพราะนักการเมืองผมถือว่าเป็นงานอาสา
เมื่อผมอาสาพอแล้วก็เป็นหน้าที่คุณบ้างสิครับ
บ้านเมืองไม่ใช่ของผมคนเดียวผมพอแล้ว
คือที่ที่พอแล้วที่คุณชุวิตบอกว่าไปเรียนรู้มาแล้วพอแล้วเนี่ยนะคะครับ ครับ
คือหมายความว่าไงคะคือการเมืองไม่น่าสนุกอีกต่อไป
หรือผมรู้ในสิ่งที่ผมอยากจะรู้แล้วหรืออะไร
ผมพูดสั้นแล้วกันนะนาทีเดียวสำหรับการเมืองสำหรับผมนะ
ผมพอแล้วก็เพราะว่าการเมืองมันก็จะหมุนกลับไปที่เดิมนะครับ
วันนี้ผมเป็นของทหารก็ทหารทำไปนะครับ
วันหนึ่งเป็นนักการเมืองมีการเลือกตั้งนักเกินการเมืองมา
มันก็ทะเลาะกันมันเป็นของปกติอยู่แล้ว
เมื่อทะเลาะกันแล้วไปข้างถนนก็เอาอีกทหารท่านก็มาอีกนะ

จนกระทั่งประชาชนได้รับการปฏิรูป
เขาปฏิรูปทุกอย่างแต่เขาไม่ได้ปฏิรูปประชาชน
ตรงนี้แหละครับประชาชนฉลาดประชาชนรู้เล่าเท่าทันนักการเมือง

มันเลือกมาแล้วมันเห็นมันทำอะไรเรามาทะเลาะกันอยู่อย่างนั้น

ถ้าคุณชุวิตมาเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นพิธีกรเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์

สภาวะตอนนี้มันไม่ได้เหมือนกับเมื่อหลายปี

ค่ะแล้วคุณชุวิตยังคิดว่ามันหอมหวานอยากจะทำหน้าที่นี้ในภาวะแบบนี้เหรอคะ?
ในประเทศไทยมันก็ต้องมีกรอบอย่างนี้แหละครับ

กรอบในสมัยหนึ่งเรามีมากเราก็พูดได้มาก
ในกรอบสมัยหนึ่งเรามีน้อยเราก็ต้องพูดน้อย

ผมเป็นนักการเมืองที่ไม่เคยไปประท้วงข้างถนน
มีเวทีในสภาผมใช้ผมไม่ขึ้นเวทีนอก
ผมไม่เคยเขาจะไม่เคยเห็นว่าผมไปเวทีสีนู้นสีนี้

ผมมีเรื่องผมก็ต้องขึ้นกระบวนการของศาล

ผมเป็นนักธุรกิจผมกู้เงินมาห้าร้อยล้านเมื่อประมาณปีสี่
ผมก็อยากจะได้เงินคืนผมต้องไปจ่ายดอก
ผมก็รีบทำ จะไปรีบสร้างโปรจงโปรเจกต์อะไรของผม ค่ะ ค่ะ

เมื่อพลาดมาผมก็ต้องไปขึ้นศาลตลอด
คนบอกเห็นผมไปเล่นอยู่ที่เมืองนอก
บอกโอ้ชูวิทย์จะหนีคดีผมก็ต้องรีบกลับมา
ถูกไหมครับสารก็ให้โอเคเตือนนะประกันตัวไปนะ

เหตุผลเพราะว่าบางอย่างเนี่ยคุณจอมขวัญ

เรื่องนี้ผมเรียนรู้มาจากที่สภามันเล็กเกินไป
ผมอยากจะปราบโกงผมไปดูหน้าบ่อน
ผมบอกตำรวจเข้าไปตำรวจไม่เข้า
ผมเกือบโดนกระทืบตายถูกไหมล่ะครับ
แล้วนั่นแหละครับเป็นความที่ว่าผมเนี่ยไม่รู้ผมเรียนรู้
โอเคไม่ไปไม่ทำโอเคผมจะทำอะไรได้
วันหนึ่งผมก็เรียนรู้แล้วอ๋ออันนี้ผมทำไม่ได้แล้วเห็นไหม
ผมบอกคุณทำบ้างสิคุณยุผมทำจังทำไมคุณไม่ทำบ้างล่ะ
คุณชุวิตตอนที่อยู่ในในคุกมาตลอดเนี่ยนะคะ
มีอะไรไหมคะที่รู้สึกว่าเราเพิ่งรู้จริง

แต่เนี่ยเพิ่งรู้ วิถีชีวิตในคุก
แล้วแล้วออกไปเนี่ยจะเปลี่ยนคุณชูวิทย์ไปเลยมีไหมคะ?
โอ้โหนี่เป็นคำถามที่ยากคำถามที่ยากเพราะมันกว้างมาก
สิ่งที่อยู่ในคุกเนี่ยมีเยอะครับที่จะให้นักโทษเนี่ยอย่างผมเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ
เราอาจจะคิดอะไรเร็วเกินไป
ต่อมาเราเราเข้าไปในคุกแล้วเราก็ต้องคิดให้มันช้าลง

เราเห็นตัวอย่างของคนที่ติดคุกในบางอย่างเนี่ย
เขาก็ไม่ควรติดแต่เขาต้องติดเพราะเขาทำผิดกฎหมายนะครับ
ถามผมว่าเรื่องอะไรผมเคยยกตัวอย่างไปหลายเรื่องแล้ว
เรื่องบางทีเด็กไปกินไปทวงหนี้
การทวงหนี้นะคุณอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
สมมุติว่ามันมีคนหนึ่งบอกผมติดหนี้อยู่

กลัวไม่อยากไปช่วยกันไปสักสองสามคนได้ไหม

พอคุณเกินสองคนไปในยามวิการ
คุณไปยามวิการก็โทษก็เพิ่มอีก
คุณพยายามวิการเสร็จแล้วคุณเข้าไปในสถานที่ของเขา
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ถอดสร้อยให้คุณ
โดยที่คุณไม่ได้ไปจี้ไปอะไรนะแค่เขาถอดสร้อย
คนนี้ไปแจ้งความบอกว่าคุณครูกันโชค
คุณมาเกินสามคนผมเห็นอะไรตุงอยู่ในกระเป๋าไม่รู้

คุณติดนะ ติดเลยนะ
เพราะฉะนั้นประชาชนต้องรู้กฎหมายนะ

ไม่ใช่ไม่ระวังเพราะของพวกนี้ติดโดยไม่รู้เรื่องเลย
ผมเห็นมาแล้วแล้วไม่เบาด้วยนะครับ

ขู่กันโชคไอ้คำว่าร่วมกันเนี่ยมันเกินสองคน
นะครับหมายว่าสามคนคุณก็ร่วมแล้วนะครับ

อันที่สี่คุณมีอาวุธ
เข้าเข้าหลักเกณฑ์ของกฎหมายเลยขู่กรรโชก

ผมไปเรียนรู้ในคุก นี่คือสิ่งที่คุณจอมขวัญบอกไงใช่ไหมคะ
ผมก็ไปเรียนรู้ในคุกอยู่ในสภาเนี่ย
ฮีฮ่าฮ่ากินกาแฟคุยกันไอ้นั่นไอ้นี่

ชีวิตของคนไทยเราทุกคนเนี่ย

ผมอยู่ในคุกผมเจอคนดังมากมาย
คุณจอมขวัญถามสิครับเจอไหมรัฐมนตรี

ไม่น่าจะพลาดสักคนใช่ไหมคะที่คุณชุวิตได้เจอ
ไม่มีครับรัฐมนตรีที่เป็นหมอผมก็เจอ
เพราะว่าโรงพยาบาลคือศูนย์กลาง

ทำไมคุณชุวิตถึงได้ไปช่วยงานที่โรงพยาบาลใน

แล้วทำไมถึงกลายเป็นคนที่ช่วยงานในนั้นได้คะ ผมป่วยผมป่วยฟังนะฮะ

แล้วเขาก็ให้ผมนอนในเตียงผู้ป่วย

มีกรงขังเหมือนกับเรือนจำทุกประการ
ผมนอนอยู่ข้างคนข้างเป็นมะเร็ง
ก็ร้องควนคางนะฮะให้ผมช่วยดูแล
แรกผมก็ดูแลดูแลไปดูแลมา
ผมบอกหมอว่าเออถ้าผมมีจิตอาสาเนี่ย

เพราะว่าหมอพยาบาลเขาก็งานเยอะ
เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอย่างเงี้ย

พวกนี้บางทีหมอกับพยาบาลเขากำลังไม่พอนะครับ
ผมก็ช่วยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเช็ดขนไป

คือไม่ได้สบายกว่าไม่ได้สบายกว่า

ผมเมื่อยผมก็กวักมือเรียกนักโทษอะมานวดหน่อยอะบุหรี่ไปซองนึงอะนี่แหละครับมันสบายกว่านะครับถ้าอยู่เรือนจำอะ คุณชูวิทย์ดิฉันเหลือแค่ สองสาม นาทีแต่เหลือประมาณ สองสาม เรื่องนะคะคือถึงคุณชูวิทย์จะบอกว่าออกมาอยากไปว่ายน้ำนะ ครับ
ของลูกสาวนะคะแล้วก็อยากเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์

เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดหลังจากออกมาจากคุกเนี่ย
ชีวิตของคุณชูวิทย์เนี่ยยังต้องการทำอะไรอยู่คะ?
ผมอยากจะทำในสิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำ
นี่คือสิ่งที่สิ่งที่ผมต้องการโอ้ผมก็ทำไปเยอะแล้วนะครับ มีหลายอย่างไหมคะ
ผมเป็นเคยทำงานที่ดินผมเคยทำงานธุรกิจสีเทาผมเคยเป็นสอสอ
ก็เนี่ยผมสิ่งที่ผมอยากทำ
เอาแค่ปีห้าเก้าก็ได้อ่าขออภัยหกศูนย์อ่าเราจะขึ้นไปหกศูนย์เนี่ยนะคะ
เอาหกศูนย์เนี่ยอยากอยากทำอะไรนอกเหนือจากพิธีกรโทรทัศน์
อ้าวโอ้นี่สิก็นี่ผมพิธีกรผมยังไม่ได้เป็นเลยผมก็อยากจัดรายการข่าวผมอยากวิเคราะห์ข่าว
งั้นหกศูนย์ได้เห็นคุณชูวิทย์เป็นพิธีกร ที่ไทยรัฐทีวีแน่ ๆใช่นี่คือใช่ที่ทีวีทีวีที่ นี่ใช่ไหม ใช่ ใช่ผมผมใช่ที่ คุณคุณ
คุณปุ้ยถ้าอยากจะบอกผมผมจะไปปฏิเสธผมอยากไปยืนอยู่หน้าวัดธรรมกายใช่ไหม
ผมอยาก จะบอกว่าทำไมเป็นยังไงในนี้เนี่ย เออ ผมอยาก จะดูวิเคราะห์ที่ตำรวจจัดกำลังเห็นพูดกันหลายครั้งแล้ว อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
จะเข้าจะเข้าไม่เข้าเข้าหรือยังแต่คนหาเนี่ยคนมีหมายจากจะไปเจอเขายังไงเจอเลย
คนนั้นคนนี้เนี่ยเห็นคุณพูดจังเมื่อไหร่คุณจะเข้าไปอะไรทำนองนี้ ครับอ๋อ อยากทำข่าวนี้เป็นข่าวแรกไหมคะ?
ก็ข่าวดังมันก็ดีสิครับ เดี๋ยวจัดชุดให้เลย เพ ราะว่ารู้สึกว่าที่กองบรรณาธิการพร้อมแล้ว ไปพรุ่งนี้ได้เลยนะ ใช่
ดีครับ เพราะว่าไทยรัฐมีทุกสิ่งทุกอย่างมีโบบายมีเครื่องมือเครื่องไม้ ผมมี มือถืออันเดียว ผมทำได้แค่ไลฟ์เฟซบุ๊ก
ไม่สิ่งที่คุณ ชูวิทย์มีคือตัวคุณชูวิทย์แมก็ตอนนั้นแหละครับใน่ ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับนั่นนะครับ ค่ะ
คุณชูวิทย์ขอปิดท้ายค่ะปีใหม่นี้ค่ะ คุณชูวิทย์อยากจะบอกอะไรกับประชาชนบ้าง เพราะว่าเราไปผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าต่ำที่สุดของชีวิตตัวเองมาแล้ว ออกมาแล้วเนี่ย ปีใหม่เนี้ยค่ะ ครับ ครับ
นี่สิครับ ผมอยากจะพูดสั้น ๆนะครับ ผมบอกว่าชีวิตคือความจริง ความจริงคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือความรู้ ความรู้คือความฉลาด
ประชาชนไปเที่ยวเถอะครับ ปีใหม่ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง รัฐบาลก็ให้หยุดไปเที่ยวเถอะครับ คุณกินเหล้าก็ให้คุณกินอย่างระวังตัวเถอะครับนะครับ
คุณถูกลงโทษแล้วคุณต้องไปขึ้นศาลลงศาลแล้วคุณจะต้องไปติดคุกเนี่ย

ผมเห็นคนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยที่ไปเสียเวลาอยู่ในคุกห้าปี
ปีสิบห้าปีผมเห็นเยอะมากครับเพราะฉะนั้นผมออกมาเนี่ยเป็น
ประสบการณ์ของผมที่ผมอยากจะไปให้ความรู้กับประชาชนผมอยาก
จะบอกเขาวิธีบอกที่ดีที่สุดผมก็มานั่งบอกแบบคุณจอม
ระมัดระวังตัวเถอะครับ คุณอย่าไปคิดว่าทำอะไรไปแล้วได้ตาม
อิสระเสรีภาพทุกอย่างนะครับวันนี้คุณมีคุณ ชอบคุณหอม ค่ะ
หวนคุณเก็บไว้เถอะครับนะครับอย่าผิดพลาดอย่าไปทำอะไรที่
มันหมิ่นเมเพราะว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณพลาดอย่างนั้นมัน
ไม่คุ้ม ค่ะคุณชูวิทย์วันนี้ยินดีด้วยกับอิสรภาพของคุณ
ชูวิทย์อีก ครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณมากที่มานั่งรายการวันนี้ด้วย ขอบพระคุณครับ
กัน และจะยินดีมากถ้าเราได้นั่งด้วยกันอีก ครับ ครับยินดี
ครับ ผมยินดีมากครับ คุณจอมขวัญครับ ดีครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หมดเวลาของถามตรงๆค่ะคุณผู้
ผู้ชมคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรอย่าลืมกดตรงนี้เลยนะคะ subscribe ไทยรัฐทีวีอย่าลืมนะคะกดเอาไว้เลยค่ะ